คุณผู้ชมคะต่อกันด้วยข่าวนี้ค่ะเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
แฟนตกอกตกใจมากเลยเมื่อคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มคุณผู้ชม
เกิดวูบกลางกลองถ่ายอาการเนี่ยคล้ายๆกับคุณสีหนุ่มผู้เป็นพ่อเลยคุณผู้ชมคะ
ทำเอาแฟนๆตกอกตกใจคุณผู้ชม จนหวั่นว่าจะเป็นเส้นเลือดในสมองแตกคุณ
ล่าสุดนะคุณเจี๊ยบค่ะก็อัปเดตอาการว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ
แต่ว่าต้องดูแลร่างกายตัวเองแล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้ดีมากกว่าเดิมค่ะ

ต้องกินยา
กลับมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้นมากกว่านะฮะก็คือเราต้องพักผ่อนให้มันมากขึ้น
ซึ่งการที่โหมนานแบบว่าติดติดกัน สี่ห้า วันติดๆเนี่ย
โดยที่เราพักผ่อนน้อยที่สุดมันมีผลกับร่างกายแล้ว
ความดันสูงสูงสูงแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะฮะมันสูงแล้วทำให้วูบ
และที่มันตกใจมากก็คือมันไม่เคยเป็นมาก่อนมันเป็นครั้งแรก
ไม่มีสภาวะเบาหวานไม่มีความดันแล้วก็ไม่มีไขมันในเส้นเลือด
เป็นอ่าเป็นอ่ามีความดันแต่ไม่มีไขมันในเส้นเลือด
ก็คงจะออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับอาหารนะครับ
ควบคุมอาหารที่มันเป็นทำให้เกิดความดันนะครับ

หลังจากการทำงานก็คงจะพักผ่อนให้มันเต็มที่ ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ คนเป็นพ่อและคุณสีหนุ่มนะคะ ก็มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ รักษาตัวถึงเจ็ดปีเลย แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ส่วนหนึ่งดิฉันว่าเกิดจากอาการทำงานหนัก แล้วก็พักผ่อนน้อยนั่นเองนะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะพี่เจี๊ยบหายไวๆ